เขาบอกว่าเป็นขนมที่หาทานยากแล้วในปัจจุบัน
ชื่อมาคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่กับชื่อนี้

เป็นไงชื่อแล้วฟังแล้วอาจจะไม่คุ้น
แต่บางคนอาจจะรู้จักดีสำหรับขนมนี้นะ

นมแดกงา เป็นชื่อของขนมเขานะ
เป็นขนมประจำถิ่นของชาวสุโขทัยครับ

แต่ชาวสุโขทัยเขารู้จักกันเป็นอย่างดี

เป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวคลุกกับงาดำ
แล้วนำไปปิ้งกับไฟร้อนจนได้กลิ่นหอมของงาดำ
มันฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะซื้อสักถุงสองถุง

เพราะว่ามันอร้อยแล้วยิ่งกินตอนร้อนนะ
โอ้โหมันฟินดีจริงเพราะว่าอากาศตอนนี้มันก็เย็นนะเนาะ

สูตรการทำถ้าอยากทำเองไม่ยากนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปถามคุณพี่เจ้าของสูตรนะครับก็คือพี่ปฐุม
พี่ปฐุมเขาบอกว่าวิธีการทำขนมแดกงาให้อร่อยไม่ยากครับ
เริ่มต้นจากการเลือกใช้ข้าวเหนียวอย่างดี
นำไปนึ่งก่อนนะให้พอสุก

ลับเฉพาะของพี่ก็คือขั้นตอนการตำนี่แหละ
ตำข้าวเหนียวให้เหนียวนุ่มเป็นเนื้อเดียวกัน
ตำด้วยครกไม้โบราณ

ตำจนข้าวเนี่ยข้าวเหนียวนะกลายเป็นแป้งเดียวกัน
แล้วก็เอาไปคลุกกับงาดำคั่วที่ตำจนแหลกละเอียดแล้ว

ใส่เกลือแบบพอออกรสชาติเค็มนิดอย่าใส่เยอะ

ใส่เยอะเดี๋ยวโรคไตถามหาครับ
โรยเกลือนิดนึงให้กลมกล่อมอร่อยดี
ใช่แล้วจากนั้นนำมาปั้นเป็นลูกขนาดพอดีคำ
แล้วนำไปคลุกกับงาดำป่นอีกสักครั้งหนึ่ง
ให้มันได้สีแบบว่าสีงาของมัน
แล้วก็เอาไปจี่อย่างนี้

มันจะได้มีกลิ่นหอมของมันอย่างเต็มที่
ก็จะได้ขนมแดกงาสูตรเด็ดของพี่ปฐุมแล้วล่ะครับ

แต่ถ้าใครไม่อยากทำบอกอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ไม่อยากทำเองไปซื้อเอาดีครับคุณผู้ชมครับ
ทำง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่บอก
แล้วเขาขายในราคาไม่แพงครับสามลูกสิบบาท

ครับวันหนึ่งพี่ปฐุมแกจะขายได้นะ
วันละสักประมาณแปดร้อยบาทก็ถือว่าขายได้เยอะ
งั้น เพราะว่าไม่ได้ขายแพงไง เยอะมาก
คือสามลูกสิบบาทอะคุณขายได้แปดร้อยเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาก็ถือว่าขายดิบขายดี
การันตีความอร่อยของร้านพี่แกนะครับ
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสแล้วอยู่แถวสุโขทัยพอดี
ก็ไปนะครับที่หน้าตลาดสดเทศบาลตะบนบ้านสวนอำเภอเมือง
จังหวัดสุโขทัย
ตั้งขายกันแบบนี้เลยใครผ่านไปผ่านมาหน้าตลาดเห็นแน่นอน
แล้วบางทีไม่ต้องเห็นหรอกนะกลิ่นไง
เดินผ่านได้กลิ่นแล้วแบบมันยั่วยวนใจเหลือเกิน
แล้วงาดำประโยชน์เราทราบกันดีอยู่แล้วนะ
ดีต่อสุขภาพบำรุงผมสวยงามด้วยนะ
เห็นมันสีดำอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันไหม้นะ
ค่ะมันเป็นงาดำคั่วอีกทีนึงแต่คุณรู้ไหมว่าวิธีการทำมันยากมาก
เพราะอะไรเขาตำจากข้าวเหนียวถูกไหม
แล้วข้าวเหนียวคุณลองคิดพอเอาไปตำกับครกแล้วมันเหนียวมันหนืด
มันยากนะคะกว่าที่มันจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วผสมงาคั่วลงไปแบบนี้แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบธัญพืชนิดนึง
เอออร่อยนะเอาลองทานกันดูใครชอบแบบความหอมมันของงาน่าจะถูกอกถูกใจกันนะ